อย่างที่เราเกริ่นมากับเรื่องของประเด็นโควิดสิบเก้า
คนที่ระยองบอกว่าท่านนายกคะขอโทษอย่างเดียวคงไม่พอ

เมื่อวานวันเดียวคนยกเลิกห้องพักไป หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าห้อง
ตลาดบ้านเพไม่มีคนเดินแม้แต่คน

แล้วมีคนถามท่านนายกว่าจะเยียวยายังไง

ถ้าเกิดว่าท่านตอบอย่างนี้ชาวบ้านก็ไปไม่ถูกแล้ว
คือนายกพยายามบอกว่ามันเป็นความหละหลวมส่วนบุคคล

ไปดูภาพรวมของโควิดทั้งหมดทั้งมวลในทุกประเด็นที่เราพูดกันไปก่อน
แต่ว่าคนที่โดนย้ายก็มีเหมือนกัน

หลัดกระทรวงมหาดไทยมีการทำหนังสือด่วนที่สุดเลย
ไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเลย
นี่ขอให้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่เดินทางไปยังโรงแรมดีวารีดีว่า

ในช่วงของแปดถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย
และผู้ที่เดินทางไปเที่ยวห้างแหลมทองวันที่สิบเนี่ย
ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมฟังให้ดีถ้าคุณไปอยู่ที่นั่น

กลับไปติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดของคุณ

เพราะคุณถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
กับการติดโควิดสิบเก้าจากทหารอียิปต์

เขาไปเดินอยู่หลายชั่วโมงทีเดียวในห้างนี้
แล้วเขาก็ติดโควิดสิบเก้าเรียบร้อยนะครับ
แพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย

หัวหน้าด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ
แล้วก็ผู้ปฏิบัติงานทั้งหมดที่สนามบินอุตภัว

พร้อมให้บุคลากรจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรค
ชนบุรีไปปฏิบัติหน้าที่แทน
ปล่อยให้ทหารอียิปต์ออกนอกพื้นที่
แล้วก็ไปโรงแรมไปเดินหงเดินห้างอะไรกันไป
ก็ถือว่าเป็นความหละหลวมในขั้นตอนนี้

ขณะที่บรรยากาศท่ามเรือนวลทิพย์

แน่นอนเป็นท่ามเรือที่อาจจะมีการข้ามไปที่เสม็ดเนาะ ใช่ค่ะ
นะฮะต้องบอกว่าเงียบเหงามาก
ปกติแล้วจุดนี้เขาก็จะนอกจากจะคนเป็นคนที่ไปรอขึ้นเรือแล้วนะ
เขาจะมีการขายของไง เป็นของที่ระลึกต่างสำหรับคนรอ ใช่ใช่
แต่เมื่อวานไม่มีนักท่องเที่ยวแม้แต่คนเดียว

แล้วก็เป็นช่วงที่คนตกใจกับโควิดด้วยแหละมันประกอบกันนะฮะ
นายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดบอกแบบนี้
ผลกระทบจากข่าวของทหารอียิปต์ติดโควิดที่มาระยองเนี่ย
ทำให้นักท่องเที่ยวแห่ยกเลิกจองห้องพักบนเกาะเสม็ด
และในเมืองระยองเมื่อวานวันเดียวเนี่ยคนโทรมายกเลิกเนี่ยอย่างน้อยนะ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าห้อง
แล้วก็ยังมีผลพวงตามมาอีกมากมายหลายห้องทีเดียว
ผู้ประกอบการบนเกาะเสม็ดกว่าหนึ่งร้อยสามสิบรายทุกคนช็อกหมดเลยช็อกมาก
ดังนั้นเนี่ยท่านนายกคะจะพูดเพียงแค่คำว่าขอโทษ
ดิฉันคิดว่าคงไม่พอค่ะไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ
ไม่อยากจะไปโทษว่าเป็นความผิดของใคร
แต่ต้องมีคนออกมารับผิดชอบในส่วนนี้นะคะที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าผู้ประกอบกิจการทุกรายนะคะได้รับผลกระทบมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
อันนี้มันเข้ามาถึงกลางปีแล้วนะคะ
มันทำให้พวกเรานี้ได้รับผลกระทบรอบสอง
ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะฮะเมื่อวานครับท่านนายกก็ต้องนี่ลงพื้นที่ไป
บินด่วนลงไปโดยเฮลิคอปเตอร์นะฮะลงพื้นที่ไปต้องการจะไปชี้แจง
ไปให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าประชาชนแน่นอนตามภาพที่เห็น
ก็มีคนที่ไม่พอใจนะฮะกับการที่รัฐเนี่ยกาดตกเนี่ยไปยืนชูป้ายแบบนี้นะฮะ
ประท้วงให้ท่านนายกนั้นลาออกเป็นการแสดงความรับผิดชอบ
แต่ก่อนนายกจะไปถึงทั้งสองคนนี้ถูกตำรวจรวบตัวไป

แล้วพี่เคยทำนี้กับพวกผมไหมอะนี่คือสิทธิ์ของผมแล้วพี่มาไอ้นี่จำกัดสิทธิ์ของผมได้ยังไง ไปน้องไปก่อนไป ไม่

เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน มีตำรวจรับ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ย
ตั้งใจตั้งใจดีมากจะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดระยอง
ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยอง
แล้วก็ ไปดูว่าเขารู้สึกยังไงไปรับฟังความคิดเห็น
แต่นี่สองเสียงที่สะท้อนความคิดเห็นออกมา

ท่านก็ไม่ได้เห็นภาพเหล่านั้นหรอกเพราะว่าโดนล็อกคอขึ้นรถไปเรียบร้อย

อยากสะท้อนความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจริงแหละนะฮะ
ทันทีที่นายกไปถึงที่โรงแรมดีวารีแล้วก็ห้างแหลมทอง
คือห้างก็ยังคงปิดอยู่แหละ
รถแวนเมื่อสักครู่ทะเบียนกไก่ชชิง
เจ็ดเจ็ดเก้า หลายคนก็จับจ้องเผื่อมันจะช่วยอะไรได้บ้างกับเรื่องของทะเบียนรถนะ
ก็มีการไปพูดคุยกับประชาชนที่รออยู่แล้วก็ไปเดินตรวจห้าง
แต่ห้างมันก็ปิดแล้วครับไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะ
ทีนี้ท่านก็บอกว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุด
ขอให้เชื่อมั่นในระบบการรักษา
ถ้าตรวจว่าใครติดโควิดสิบเก้า
ก็รักษากันไปไม่ต้องตื่นตนกท่านว่าอย่างนั้น

ก็มีคุณอนุทินใช่ไหมหมอหนูหมอตีก็ไปทั้งคู่เลย
คุณสาธิตก็ไปนะฮะรมวและรมชสาธารณสุขนะฮะ
แล้วก็มีชาวบ้านก็ไปเฝ้าดูรถของท่านนายก
ถึงขั้นกับมีการตะโกงตะโกนอะไรก็ว่ากันไป

คือที่ท่านลงไปต้องการจะไปดูไปให้กำลังใจ

คนก็จะไปดูทะเบียนเป็นเรื่องธรรมดาแหละนะฮะ
ไปติดตามบรรยากาศท่านนายกช่วงนี้นะครับ ได้เห็นแล้วไม่เห็นใช่ไหมคะท่านนายก สวัสดีค่ะ ลุงครับ ลุงครับทะเบียนตรงๆเลยนะลุงนะ ขอทะเบียนนะลุงนะ ชาวบ้าน
ลุงครับทะเบียนตรงๆนะลุงนะ เหมือนกับท่าน เออขอให้
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคนอยากจะให้ท่านเยียวยามากกว่าคำว่าขอโทษ
อย่างที่ผมย้ำไปอีกครั้งกับเรื่องของโควิด สิบเก้า
ในช่วงที่ไปเดินให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้า

เนี่ยนายกก็ยังไปอุดหนุนหน่อไม้เพราะว่าอะไรล่ะ
เพราะว่าพอนายกจะมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เอาของไปเอาอะไรไปกั้นใช่ไหม พ่อค้าแม่ค้าขายของไม่ได้นะ

แม่ค้าก็บ่นก็พอท่านจะมาก็ขายของไม่ได้

ให้แม่ค้าขายหน่อไม้กับข้าวแกงไป
แล้วบอกเอาไปแจกคนอื่นแล้วกันนะ
ทันทีที่แม่ค้ารับแบงค์มาก็ไม่ได้

อันนี้ท่านให้เลขเลขอะไรดูซิเผื่อมันจะเป็นการเยียวยาทางอ้อม

เทพนคร ยายยิ้มเทพนคร ยิ้มเทพนคร เจ็ดสิบ ยิ้มยิ้มยายยิ้ม ยายยิ้ม หันมาตรงๆครับหันมานี่ครับ ผมหน่อยให้ผมหน่อย คุณผู้ชมเห็นไหม เออตามตามแบงค์นั้นเราเห็นไม่ค่อยชัดอะเออนะฮะอะเหนือสิ่งอื่นใด เห็นไหมอะ
เหนือนอกเหนือจากเรื่องของตัวเลขที่แบงค์

มันก็อยากจะให้มีการเยียวยามากกว่าที่มันเป็นอยู่แหละ

ตอนนี้แน่นอนว่าผลกระทบเกิดขึ้นการเยียวยาเนี่ย
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีนะคะก่อนที่จะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดระยอง

ท่านไปปฏิบัติภารกิจแถวเมืองทองธานี

คนระยองเดือดร้อนแบบนี้ท่านจะเยียวยาเขายังไง

คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นความหละหลวมเฉพาะบุคคล

แปลว่าจะไม่เยียวยาหรืออย่างไร
ทีนี้เนี่ยนายกถามสื่อกลับมาว่ากับการที่คนแตกตื่น
ไม่ไปเที่ยวระยองไม่ไม่ไปค้าขาย
มันเกิดจากอะไรล่ะคือถามสื่อกลับมา
สื่อท่านหนึ่งก็ตอบว่าเป็นเพราะสื่อ

สื่อสื่อสื่อสื่อเราเนี่ยเรา
เสนอข่าวน้อยหน่อยตอนนี้สื่อโดนทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมอยากให้ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีช่วงนี้หน่อยค่ะ
ท่านถามว่าผมต้องไปเยียวยาผมต้องเยียวยาใครล่ะ
พ่อค้าตลาดต่างๆที่ตลาดสดที่

หรือประชาชนที่หารายได้ไม่ได้ใช่ไหม

แล้ววันนี้มันเจอคนติดเชื้อหรือยัง
ผมก็บอกแล้วไงผมรับผิดชอบอยู่แล้ว

ความรับผิดชอบของผมผมก็ต้องแก้ไขปัญหาสิ
ก่อนหน้านี้มีการติดเชื้อในประเทศไทยไหมมี
แล้วเราแก้ได้ไหมหยุดได้ไหมได้
งานนี้ก็เหมือนกันถ้ามันเกิดขึ้นมันก็ต้องหยุดให้ได้
คือนายกรัฐมนตรีก็พยายามบอกสื่อนั่นแหละว่า
หน่อยเรื่องของการนำเสนอข่าว
ทีนี้ก็ถามกลับไปที่นายกรัฐมนตรีอีกเช่นเดียวกัน
การนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนมันเป็นหน้าที่นะคะ
ถ้าไม่มีข่าวเราก็ไม่นำเสนอถูกไหม
ไอ้ข่าวที่เกิดขึ้นตั้งคำถามกลับไปว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ถึงเป็นข่าวมาได้ ทหารอียิปต์ที่เข้ามาแล้วมีการแพร่เชื้อเนี่ย
มันเป็นข่าวเพราะอะไรเป็นเพราะคนของท่านหละหลวมใช่หรือไม่
แล้วเพราะเขาติดโควิดสิบเก้าใช่ไหมล่ะ

อย่าเอาผลมาเป็นตัวตั้งเอาเหตุสิเป็นตัวตั้ง
เหตุของการนำเสนอข่าวคืออะไรถูกไหม
สิ่งอื่นใดฮะตอนนี้ปากท้องของพี่น้องประชาชนสำคัญที่สุดเลย

ก็เมื่อกี้ชัดเจนแล้วว่าจะต้องมีการเยียวยาดูแลกันต่อไป
แต่คำถามคืองบงบพอไหม

ใช่ โอ้โหหาจากไหนเนี่ยทีเนี้ยจะเกินเพดานหนี้สาธารณะแล้วเนี่ย ต้องเพิ่มอีกไหมล่ะ

พูดถึงเรื่องของพิษโควิด สิบเก้า นะคะที่เกิดในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะการนำเสนอข่าวเนี่ยนะคะเรานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเน้นๆความจริง
ความจริงที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพ่อค้าแม่ค้า
กระทบเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวต่างนะคะมากระทบกับนักเรียนด้วย
เพราะว่าหลายโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดระยองนะคะสั่งปิดการเรียนการสอน
จากนักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะไปเที่ยวเที่ยวห้างเดียวกับทหารอียิปต์
ในวันที่เกิดเหตุพอดีพอดีนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ตรินกิติการอัมพล
ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบุรพาค่ะ
ออกประกาศงดการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นปฐมวัยประถมปฐมวัยประถมศึกษาและมัธยมศึกษานะคะ
เป็นการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ให้มีการเรียนการสอนโดยเฉพาะระบบออนไลน์เท่านั้น
เป็นเวลา สาม วันค่ะ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม และเพื่อให้ทางโรงเรียนดำเนินการตรวจสอบประวัติการเดินทางของนักเรียน
และทำความสะอาดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในโรงเรียนทั้งหมดเลย
ขณะที่อีกหนึ่งโรงเรียนคือปิดหลายร้อยโรงเรียนแหละ
แต่ว่าเรานำเสนอเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างแน่ใจว่ามีนักเรียนเนี่ยไปเที่ยว ในช่วงวันนั้นในห้างนั้นครับ
เป็นการไปเที่ยวร่วมกับทหารอียิปต์นะคะ
ขณะที่โรงเรียนสิงห์สมุทรอำเภอสัตหีบค่ะประกาศปิดการเรียนด้วย
เป็นการปิดแบบพิเศษ สิบหก สิบเจ็ด กรกฎาคม
เนื่องด้วยโรงเรียนเป็นพื้นที่เสี่ยงการระบาดนะคะ
ทั้งนี้ทางโรงเรียนประสานเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์
เข้ามาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในห้องเรียนทุกๆห้องเรียนทุกๆอาคารค่ะ
นอกจากในพื้นที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นชลบุรีระยองข้ามมานี่ค่ะพระประแดง
นายวิษณุพงศ์สงวนสัจพงศ์นายอำเภอพระประแดงพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางไปที่พักของนักเรียนชาย
อายุ สิบเจ็ด ปีรายหนึ่ง หลังจากวันจันทร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนักเรียนคนนี้เดินทางไปที่ระยองมา
และไปเที่ยวห้างเดียวกับทหารอียิปต์เลย ซึ่งเจ้าหน้าที่ค่ะจัดชุดปฏิบัติการจากเทศบาลเมืองพระประแดง
ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทั้งในที่พักและบริเวณโดยรอบนะคะขณะที่นักเรียนคนนี้และสมาชิกครอบครัว
จะต้องถูกกักตัวในที่พัก สิบสี่ วัน และตรวจหาเชื้อเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ติดโควิด สิบเก้า ค่ะ
ในอำเภอพระประแดงเองนะคะฝากถึงประชาชนที่อาศัยบริเวณใกล้ เคียงบอ กว่า ซึ่งใน ขณะที่ ทหารของ
ไม่ต้องตระหนกกับสิ่งที่เกิดขึ้น เนื่องจากทางอำเภอจัดเจ้าหน้าที่สาธารณสุขดูแลอย่างใกล้ชิดแล้ว
นี่เป็นการนำเสนอข่าวของเราเกี่ยวกับเรื่องของนักเรียนที่เขาไม่ได้ไปเรียนเนี่ย วันเดียวเท่านั้นนะ ครับ
เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกกลุ่มนึงนะคะ ค่ะ บุรีรัมย์ก็มีนะคะ
คุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นมันกระทบกระเทือนถึงปากท้องของประชาชน
ลูกจ้างของร้านค้าร้านอาหารต่าง
การล็อกดาวน์รอบแรกมันก็หนักมากพอแทบจะปางตายอยู่แล้วแล้ว
ถ้าเกิดว่ามันต้องล็อกดาวน์ถูกสั่งปิดรอบสอง
มันจะยังไงอะมันจะอยู่กันยังไงต่อไปอะ

เขาไม่ปิดแน่นอนใครหน้าไหนมาสั่ง

นึกสภาพนะคะครึ่งปีนะคะ
ครึ่งปีแล้วถ้ามันมาอีกจะไปอีกกี่เดือน

ร้านใหญ่ก็ว่าหนักร้านเล็กเนี่ยหนักมากหนักมาก

ร้านชมบูชื่อดังที่เขาเปิดอยู่แถวตลาดพลูกรุงเทพ
มีการโพสต์ข้อความนี้พร้อมกับภาพ

หากรัฐบาลมีมาตรการสั่งให้ปิดร้าน ทางร้านขอประกาศว่าจะไม่ปิดแน่นอน ไม่ว่าใครหน้าไหนมาสั่งก็จะไม่ปิด เพราะหากปิดต้องตายแน่นอน

เศษเงินที่ให้มาห้าพันบาทต่อเดือน
ก็เป็นภาษีที่มาจากประชาชน
ลูกจ้างกว่ายี่สิบคนตอนนี้เหลือสี่คน
จากที่ขายได้วันละหลักหมื่นเหลือเพียงหลักพันเท่านั้น
และตอนนี้ร้านเป็นหนี้ค่าน้ำค่าไฟ

โอ้โหโพสต์ดังกล่าวที่โพสต์ไปคุณผู้ชม
คือมันอาจจะเป็นแค่โพสต์ของร้านเดียวนะ
แต่ผมว่ามันเป็นผลกระทบที่มันเกิดขึ้นแบบมากเหลือเกินยังมี
เป็นตัวแทนของคนที่มีผลกระทบจริงนะฮะ
แล้วเขาก็มีคนที่เป็นอย่างนี้อีกมากมาย

นะโพสต์นี้ชาวเน็ตถูกใจมาก
ดไลค์ไปเกือบห้าหมื่นครั้งมีการแชร์เป็นพันครั้ง
ทุกคนเข้าไปให้กำลังใจนะฮะ

ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้พร้อมกันนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมทีนี้มาดูหมอปลาหน่อย

แต่คราวนี้เป็นหมอปลามือปรับกลวก

หมอปลาบอกว่าอีพีพิเศษนี้จัดให้สำหรับกลวก

กลวกคือใครล่ะคุณผู้ชมมีสองกลวก
กลวกแรกก่อนกลวกที่ปล่อยให้กลวกจากต่างประเทศเนี่ย
นำเข้าโควิดเข้ามาในประเทศไทย
แล้วคนไทยเดือดร้อนกันทั้งประเทศ
ก็ไม่รู้กันว่าไปทำอีท่าไหนมา
หมอปลาบอกว่าโกรธมากที่ผ่านมาประชาชนคนไทยเนี่ยเดือดร้อน
ล็อกดาวน์เป็นประเทศมาเป็นเดือน
หลายคนถึงขั้นว่าไม่มีจะกิน

กลวกแรกเนี่ยมันเป็นคนสั่งให้เข้ามาใช่ไหม
แล้วนี่ปลูกอะไรล่ะปลูกพริกกะเหลี่ยง

มันเผ็ดนะ แซ่บมากเผ็ดมาก
ปลูกพริกกะเหลี่ยงสาบแช่งกลวก แล้วเนี่ยพริกกะเหลี่ยงว่า เออ
เผ็ดแล้วแซ่บแล้วหมอปลาแซ่บกว่าเผ็ดกว่าคลิปเต็มๆเนี่ยแปดนาทีสิบสองวิแต่ตัดมาให้ดูบางส่วนค่ะ เป็นกิจการร้านค้าเนี่ยแล้วมึงจะรู้เลย เจ็ดสิบล้านคนเนี่ยต้องมาเดือดร้อนกับไอ้ก๊วกไม่กี่ก๊วกเนี่ยไอ้ก๊วก
หนึ่งก็คือไอ้ตัวให้กวกเนี่ยมาพักไอ้กวกสองก็มาจากประเทศไว้
รู้ไอ้หามแล้วมามาสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศไทย อยากจะถามไอ้ไอ้กวกไอ้กวกกวกอะมึงเอาอะไรคิดอะ
แม่งมึงคนจนน่ะ จะไม่มีจะแดกอยู่แล้ว คนไม่ได้รวยเหมือนมึงนะไอ้กวกนี่พูดจาพ่อนะนี่กูจะปลุกพริกกะเหรี่ยง

ผลจากที่อะไรไอ้กวกเนี่ยได้สิทธิพิเศษ

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยที่กักเคอร์ฟงเคอร์ฟิลล์หาเหวเลยเนี่ย

ไปเยอะกันมาไอ้ก๊กนั่นก็ไม่รับผิดชอบไอ้ก๊กนี่ก็ไม่รับผิดชอบ

ถ้าทุกคนรวยเหมือนพวกมึงนะไม่มีใครเดือดร้อนหรอก

หากโควิดเงียบไปแล้วไม่มีเชื้อแล้ว
แม่งคนไทยเนี่ยที่คนไทยจะเป็นจะตาย

โดนจับไปกี่คนอะกูว่ามึงใช้มาตรฐานเลย
หรือคนต่างชาติหรือคนมีเงินต้องใช้อีกอีกมาตรฐานหนึ่ง
เออ แรปด่าขนาดนี้แล้วนะคะ นั่นแหละฮะ
ไม่แน่ใจว่ากลัวที่หมอปลาพูดถึงเนี่ยจะแสบร้อนบ้างไหม

ไม่รู้ไม่รู้จริงๆคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ากลัวเป็นใครส่งไลน์มาบอกหน่อย
แม่หมอปลาพูดได้แบบถูกใจเหลือเกินแล้วก็นะ
ครบถ้วนทุกประเด็นไม่ต้อง พูดอะไรต่อ เออ นะครับ เหมือนไปนั่งอยู่ในใจประชาชนน่ะ